แล้วก็เป็น อี พี เปิดศักราชใหม่ ปี สองพัน อ่า สองพันยี่สิบสาม แล้วก็เป็น สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ ยี่สิบสาม ใช่
เรากลับมาด้วย ทีม ที่เรา spoil ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว สปอยไว้นานมาก
เป็นหนึ่งทีมที่ผีเข้าใช้คำว่าผีเข้าเนอะ
ผีเข้าอยู่ก็ เล่นดีกว่าที่คิด
แต่ว่าอยู่มันดีแบบดีใจหายอะ
โดยเฉพาะคราวที่แล้วผมพูดไปแล้วก่อนก่อนจะจบก็คือ
มิเกลไมรอน ใช่เล่นเด่นเป็นพิเศษ
ผมชอบมากตอนที่เด่นขึ้นมาผมซื้อเข้ามาอยู่ในทีมเรียบร้อยแล้ว
ในเกม นะครับ ผมก็เป็นตัวหลักตัวยืนในแฟนตาซีอยู่เหมือนอยู่เหมือนกัน

เรามาเริ่มกันเข้าคอนเทนต์เลยพี่บอย
อยู่ที่สามมีสามสิบแต้มแต่คิดว่าตอนที่เราออนแอร์ก็ก็อาจจะเพิ่ม
น่าจะเพิ่มน่าจะเพิ่ม ดูจากตารางแล้วมีโอกาสเพิ่มมากกว่า นะครับก็
ก็ถือว่าเป็นผลงานที่เกินความคาดหมายของทุกคน
ที่เป็นคนที่ติดตามโลกฟุตบอลอย่างใกล้ชิด
ไม่ใช่แบบ เออไม่ ซื้อมั่ว ไม่ไม่หว่านแหใช้ เงินค่อนข้าง เลือกเฟ้นนักเตะมา ค่อนข้างดี ไม่ได้ซื้อมั่ว อ่า ว่างั้นเถอะ อืม เออคือ
เฮ้ยรวยรวยทำไมเนี่ยถ้าขี้เหนียวขนาดนี้แซวเลย ใช่ใช่
คือเขาก็ดูแบบเรื่องของผลงานความเหมาะสมมากกว่าเรื่องของชื่อฉัน
เราต้องการสร้างทีมในระยะยาวซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันสะท้อนออกมาในปีเนี้ยที่เห็นได้ชัด ใช่
คือถ้าเราไปดูตอนช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาเนี่ย
ซึ่งน้อยมากนะสำหรับ ทีมรวยขนาดนี้ น้อยมากครับน้อยมาก แต่เขาเลือกมาถูกต้องแล้วก็ถูกตัว อ่า
ในยุคนี้ไม่แพงนะ ถือว่าถูก ใช่ครับ ถือว่าถูกเลยล่ะ ใช้คำว่าถูกเลยล่ะ
เพราะว่าเล่นในพรีเมียร์ลีกมานานแล้วนะครับแล้วก็นิกโป๊ป คนนี้ชัดเจน อ่าโอ้โหนี่ ชัดเจน
คือซื้อมาเป็นมือหนึ่งนะครับก็ราคาแค่ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านยูโรเท่านั้นเอง
บ้าบออันนี้ใช้คำว่าบ้าบอเลยอะ บ้าบอคือมันคือของดีราคาถูกอะครับ อืม เออ นะครับ
แล้วก็ไม่ได้มีทีมไหนมาแย่งเยอะเพราะว่าตำแหน่งผู้สาประตูหลายทีมมันค่อนข้างลงตัว
ลงตัวแล้วอ่าใช่โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกทีมใหญ่
แค่นั้นเองแต่ว่าก็ยังใช้งานได้ดีถ้าพูดถึง

เห็นชัดหลายแมทแล้ว นะครับ
แล้วก็มีตัวที่แพงที่สุดนะครับก็คือแพงระดับ

แล้วลงมาเล่นก็ เล่นได้เลย

ก็ซื้อกันเยอะแยะอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ในช่วงก่อนหน้านั้นครับในช่วงหน้าหนาวก็มีแบบพวก
ซึ่งมาเป็นกัปตันทีมในช่วงนี้ นะครับในซีซั่นนี้
เคยเป็นทีมที่แบบเคยต้องหนีตกชั้น ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ
แต่ว่าภายในเวลาสิบสองเดือนเสร็จนะครับ
เขาก็ เขยิบขึ้นมาจากอันดับสิบเก้ามาอยู่อันดับ

ใช่ครับมันก็มันก็สะท้อนว่าการเข้ามาของนักเตะใหม่

แต่มันยังขาดอะไรบางอย่างอยู่
เพียงแต่ว่ามันยังขาดอะไรบางอย่างนะครับ

มีเรื่องของความขยัน วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งสุดลงสุดไม่มีบ่นนะครับอืม อืม
มีความเร็วสปีดต้นดีแล้วก็มีความคล่องตัวสูงนะครับ
คือยืนยืนตำแหน่งเวลาที่มีบอลหรือไม่มีบอลให้ดีขึ้นเพราะตรงเนี้ยมันจะได้เปรียบนะครับ
ไม่ได้คาดหวังอะไรด้วยเอาจริงแล้ว
คือเขาต้องการให้ทุกคนเอาจริงเอาจังเรื่องของการฝึกซ้อมเพราะว่า ถ้าคุณฝึกซ้อมได้ดีคุณก็จะรับรู้ได้ว่าทีมต้องการอะไรทีม ต้องการเล่นแบบไหนอืม
แล้วก็ทุกอย่างจะได้เข้าใจตรงกันแล้วก็ได้วางแนวทางการเล่นให้แบบให้มันแบบซีมเลสให้มันไร้รอยต่อ อย่างเงี้ยครับ อืมอืมอืม
คือใช้เวลาแค่แบบหนึ่ง หนึ่งปีอะในการทำทีมที่ไม่มีทรงให้มีทรงอะ มันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขา ใช้แท็กติกอะไรที่ทำให้นักเตะแบบเล่นได้อย่างนั้นได้อะ
แล้วนักเตะก็ชุดเดิมแบบเปลี่ยนมาเยอะ
เปลี่ยนไม่เยอะก็มีเปลี่ยนที่แบบเราเล่าคือหกคน สี่บวกสองที่มาจาก ใช่ สี่คน สี่บวกสอง
จากตอนแรกตอนแรกไม่ได้เล่นตรงนั้น
มาเล่นเป็นกองกลางแบบโอ้โหแบบเฮ้ยมันเป๊ะมากเลยอะ
แล้วโดนจับมาเล่นแล้วดันเล่นดี แล้วก็เลยแบบ ดันเล่นดี ฟิตเลย
แล้วทีนี้ก็เลยลองจับยัดเลย ซ้อมไปซ้อมจริงจังอืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีพาร์ทเนอร์ที่เป็นบราซิล
การประสานงานกับนักเตะแบบสไตล์ลาตินอเมริกา
เขาแบบเล่นแบบค่อนข้างใจกว้าง
แล้วก็แบบเหมือนเหมือนทั้งสามคนมันเล่นแบบเพื่อทีมอะมันฟอร์ทีมไม่ได้
ไม่ได้ฟอร์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ถูกต้องถูกต้อง
ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ช่วงหนึ่งปีเนี่ยมันต้องมัน
มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงข้ามคืนแน่นอนคือเราจะเห็นได้ชัดว่า
แทนสตีฟบูธอย่างเงี้ยมันก็แบบยังไม่ได้มีอะไรมากเนอะ
ก็คือแบบเล่นเล่นแบบตามทรงทรงอะแต่ว่าแบบพอช่วงปิดรูปการอะ
มันมีการปรับจูนอะไรบางอย่างก็คือเหมือนค่อยค่อย
ปรับทีละนิดทีละน้อยในหนึ่งสัปดาห์แล้วก็ค่อยเป็นหนึ่งเดือน
แล้วก็แบบเจาะไปเลยว่าผู้เล่นรายบุคคลต้องเล่นยังไง
ก็คือเหมือนค่อยเก็บไปเรื่อยว่าแบบเขาเรียกไง
ค่อยเก็บทรงของนักเตะครับก็คือแบบจากเดิมที่แบบเล่นง่ายๆไปก่อน
แล้วก็แบบค่อยใส่ความยากเข้าไปหนึ่งวันหนึ่งเดือนพอมันผ่านไปหนึ่งปี
มันก็เลยผลิดอกออกผลในรูปแบบของนิคอสเซิลที่เราเห็น
ถ้าเราสังเกตให้ดีก็คือว่า
นิวคัสเซิลตอนที่ฮาวเข้ามาคุมเนี่ย
ตอนที่เขาดึงเขาดึงคริสบูธมา ถ้าจำกันได้นะ
คริสวูดเนี่ยเป็นนักเตะของเบอร์ลี่
มีค่าฉีกสัญญาตอนนั้นก็คือ สามสิบ ล้านยูโร
ถือว่าโหดอยู่นะค่าฉีกสัญญาณ แต่มันมีจุดที่น่าสนใจตรงที่ว่า ตอนที่นิวคาสเซิล
ดึงคริสบูสมานั่นมันหมายความว่า
นิวคัสเซิลเป็นการตัดกำลังคู่แข่งที่หนีตกชั้นไปในตัว
แล้วก็ตัวของตัวของคริสวูดก็คือตัวใหญ่

ทำให้เวลาที่ที่เวลาที่นิวคัสเซิลจะเล่นเซตบอลเนี่ย
ตอนนั้นก็เลยเซ็ตบอลด้วยแบบการใช้ผู้เล่นตัวใหญ่เข้าโจมตีไปก่อน
ซึ่งมันก็คือการเล่นฟุตบอลแบบง่ายนั่นแหละครับ
เขาก็ค่อยๆใส่รายละเอียดความยากเข้าไปเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ นะครับอืม
ดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของความแข็งแกร่งของร่างกายเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ก็ทำให้มันก็เลยไปสอดคล้องกับเรื่องของความเข้มข้นในการฝึกซ้อม
ก็เป็นเรื่องที่ที่ดูเหมือนง่ายแต่ก็ไม่ง่าย
ซึ่งจริงพอพอพูดพูดถึงตรงนี้ก็เลยนึกถึงว่าเขาเขาเลือกแต่ตัวไม่ได้แบบสตาร์เลยนะ
ตอนอยู่บอลหมัดอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่ก็ดูมีฝีมือแต่ไม่ได้ดูว่าแบบ
ยังไม่ขนาดนั้น นะครับ ไม่ขนาดนั้น แต่รู้ว่ามีถ้าอีกสักห้าปีอาจจะเก่งกว่านี้แน่ๆแต่ว่าแบบตอนนั้นมันก็แบบไม่ยังไม่น่าจะอะไรขนาดนั้นใช่ไหมครับ
เขาต้องปลูกสร้างอย่างเร่งด่วนก็คือเรื่องของวัฒนธรรมแห่งการเป็นผู้ชนะ
สเปนมันคือแบบหมูสนามจริงสิ่งสนามซ้อมใช่ไหมครับ
เพราะว่าทีมที่แบบมีความล้มเหลวมาตลอด
จะให้เชื่อว่าเป็นผู้ชนะเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน
ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาทำได้ยังไง
นะครับก็ถือว่าน่าสนใจมาก
แล้วก็ล้อมรวมความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ซึ่งผลลัพธ์มันก็ออกมาด้วยผลงานอันดับสามของพรีเมียร์ลีกในวันที่เราอัด
เขามีสัญญาผูกพันกันค่อนข้างนาน
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าจริงผู้จัดการทีมหลายคนเนี่ยตกม้าตายในการคุมทีม
ทีมนั้นเนี่ยเพราะว่าตัวเขาอะย้ายมาแค่คนเดียว
แต่ว่าครอบครัวลูกเมียเนี่ยอยู่อีกที่หนึ่ง
มันทำให้เรื่องของการปักหลักมันไม่มี
และทุกคนพร้อมที่จะใช้ชีวิตร่วมกันทั้งในรูปแบบของ
แล้วก็ก็ต้องอีกปฏิเสธไม่ได้อีกหนึ่งอย่างก็คือว่า
ตั้งแต่ช่วงตุลาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับ
สิ่งที่เขาทำให้พวกเขามีความมั่นใจมากขึ้นก็คือเกมที่
ซึ่งอันนี้มันสะท้อนมันสะท้อนให้เห็นว่า มันมันมัน
มันพร้อมทั้งร่างกายมันพร้อมทั้งจิตใจแล้วก็แท็กติก
และความเชื่อมั่นของทุกคนที่มีต่อโค้ช
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของคุณภาพทีมเชิงลึกนะครับ
เพราะว่าถ้าเราไปดูขุมตัวจริงกับตัวสำรองเทียบกันเลย
มันจะเห็นได้ชัดว่าตัวสำรองมันไม่สามารถทดแทนตัวจริงได้เลย
มันมัน เกินแล้วมัน ต้องสามแต้มมันต้องสามแต้มแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่การเสมอ

แต่ว่ามันทีมมันยังใหม่เกินไป ทีมมันยังใหม่เกิน อ่าใช่ใช่
ประสบการณ์เองหรืออะไรเองมันยังไม่ถึงขั้นนั้น
มันก็ไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่าถึงที่สุดแล้วตอนจบฤดูกาลสองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ย
คือ ผ่านยุค มืดมาแล้ว

ล้วนดีกว่ายุคสิบปีก่อนอันนี้ทั้งสิ้น
คือคือมันมันมันกราฟตกอะ ก่อนท่านี้กราฟตก

แตะตรงไหนก็ดีไปหมด
แต่ตอนนี้เรียกว่า นั่นแหละมันดีเกินคาด

คือมันไม่ล้มลุกคลุกคลานเหมือนเมื่อก่อนแล้ว

สมัยก่อนเป็นทีมลุ้นแชมป์ เป็นทีมลุ้นแชมป์

มันมีการตกชั้นไปมันมีความแบบ

เขาก็จะแบบวันที่ตกชั้นผมนั่งร้องไห้กัน

ว่าแบบโหแล้ววันนี้กลับมาเห็นอย่างนี้

เหมือนได้น้ำทิพย์ชะลมใจอะ เออนะครับ

เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกต่อต่อไปก็ได้ มันมี

ใช่จากเดิมที่เราเห็นว่ามีแบบ
ไม่แน่นะอีกประมาณปีสองปี

ก็อะก็ว่ากันไปนี่ก็เป็น

เดี๋ยวเทปต่อไปน่าจะเป็น เทปผีออกนะ

เดี๋ยวค่อยมาคุยกัน เดี๋ยวเรามาเจาะมาเจาะว่า
อะไรที่จะเป็นส่วนประกอบบ้างดีกว่า
คือแน่ถึงที่ล่าสุดล่าสุดแฟนลิเวอร์ฟูล

เขาก็บอกว่า เอาจริงนะมันจะมาน่งมาเน่หรืออะไรก็ตามแต่ มันเป็นแค่ส่วนประกอบแต่สิ่งที่เห็นชัดๆคือ อืม
คนจะดวงตกอะคน คนจะซวยมันช่วยไม่ได้จริงๆอะไรมันก็ พลาดไปหมดอืมอืม
ก็จริงแต่เดี๋ยวเรามานั่งแคล็กกันแต่ละจุดแต่ละมุมกันดีกว่าว่า
อะไรบ้างที่ทำให้ลิเวอร์พูล ผีออกได้ขนาดนี้
สิ้นลายแชมป์เก่า สิ้นลายความเป็นแชมป์อะ เออแบบแบบมัน
หมดลุ้นแชมป์นี่คือนี่คือทีมกลางตารางแท้ๆปีนี้พูดเลยว่าแบบนี่นี่คือฟอร์มการเล่นของทีมกลางตารางเลย
เป็นเป็นยุคที่ลิเวอร์พูลทีมแตกอะ นะก็มาลุ้นกันว่า ได้มามามาคุยกันก่อนว่าปีนี้มันจะจบยังไง
ในครึ่งฤดูกาลหลังที่จะจบที่จะสู้กันต่อไปเนี่ย
แล้วก็ช่วง ฤดูหนาวเนี่ยจะได้ใครเข้ามาเสริมทัพไหม
ถ้าไม่มีนิด ถ้าไม่มีเนี่ย บอกเลยนะแฟนลิเวอร์พูลทุกคนตัวใครตัวมัน

ถ้าไม่มีนี่เตรียมตัวเลยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าโอ้ที่มีอยู่มัน
แต่มันก็ยากนะเพราะว่าลิเวอร์พูลมันอยู่ในช่วงของเปลี่ยนการเปลี่ยนผ่านเจ้าของอีก
ใช่ก็นั่นแหละถึงบอกว่าอาจจะต้องมีตัวใครตัวมันกันบ้าง
ของสำหรับฤดูกาลนี้นะแฟนหงแดงทุกคนนะครับก็
ยังไงก็ลองติดตามกันเราใน อี พี ต่อไปนะครับก็
ยังไงก็ฝากติดตามเราเหมือนเดิมนะบอลกลับมาเตะกันแล้วกลับมาเริ่มลุ้นกันแล้วก็
เชียร์บอลให้สนุกวันเสาร์บ่ายสองก็มาฟังเราก่อนนะครับก็ ยังติดตามพวกเราได้ทางช่องทางเดิมๆของ ครับ
ช่องทางทุกช่องทางสำหรับการฟังพอดแคสต์ของทุกท่านนะครับหรือว่าถ้าอยาก คุยกับ
เท่านี้ นะครับก็ยังไงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
Extra Time Podcast เพราะ
ราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที